สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณชายฝั่งอันดามันที่ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา
และถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ที่นี่ต้องเจอกับคลื่นยักษ์ซึนามิที่กลืนกินชีวิตผู้คนนับหมื่น นับแสน
ดังนั้นในวันนี้จับตาเตือนภัยจะพาทุกท่านย้อนกลับไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเช้ามืดวันนั้น
สำหรับต้นเหตุของการเกิดคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนี้อยู่ที่นี่ครับ
นี่คือแผ่นเปลือกโลกที่มีชื่อว่าแผ่นอินเดียออสเตรเลียนะครับ
แผ่นเปลือกโลกแผ่นนี้เกิดการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกแนวราบ สิบ องศาครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเกิดคลื่นยักษ์ซึนามินะครับ
จึงทำให้หน้าน้ำบริเวณดังกล่าวยุบตัวลงอย่างรวดเร็วครับ
และการยุบตัวลงในครั้งนี้จึงทำให้เกิดคลื่นยาวที่มีความเร็วสูงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กระจายเป็นวงกว้างในรูปวงกลมนะครับ
ที่สำคัญก็คือเมื่อคลื่นเหล่านี้เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่ง
หรือว่าบริเวณพื้นที่น้ำตื้นมากยิ่งขึ้นเท่าใด
สิ่งสำคัญก็คือความยาวของคลื่นจะสั้นลงนะครับ
แต่ในทางกลับกันความสูงของคลื่นจะสูงเป็นเท่าทวีคูณ
จนทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซึนามิ
คุณผู้ชมครับการเกิดคลื่นยักษ์ซึนามิในประเทศไทย
แต่ละจุดก็มีความสูงของคลื่นที่สูงแตกต่างกันออกไปนะครับ

จุดนี้สามารถที่จะวัดความสูงของคลื่นได้อยู่ที่ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ในขณะที่บริเวณเกาะพีพีสูงขึ้นมาหน่อยครับ สี่ถึงห้า เมตร

จุดนี้สามารถที่จะวัดความสูงได้อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เมตรเลยทีเดียวครับ
และจุดที่มีความสูงของคลื่นสูงที่สุดก็คือบริเวณเขาหลักนะครับ
เพราะว่าจุดนี้สามารถที่จะวัดความสูงของคลื่นได้อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตรนะครับ
นอกจากในประเทศไทยแล้วยังมีอีก สิบสี่ ประเทศ
ที่ได้รับหายนะจากคลื่นยักษ์ซึนามิในครั้งนี้
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองแสนสามหมื่น คน
และมีรายงานถึงผู้เสียหายอีกนับหมื่นเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สี่ อันดับ สี่ ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือประเทศใดบ้าง

ที่นี่มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก คนนะครับ
รองลงมาก็คือบริเวณประเทศศรีลังกา มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง คน
ในขณะที่บริเวณประเทศอินเดียครับมีรายงานถึงผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้า คนครับ
ส่วนเมืองไทยของเรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน
และถ้าหากเอาตัวเลขนี้มาจำแนกแจกแจงเป็นรายจังหวัดจะได้ดังนี้นะครับ
จังหวัดที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือบริเวณจังหวัดพังงา
มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนครับ
รองลงมาก็คือบริเวณจังหวัดกระบี่นะครับ
มีตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบสาม คน
ส่วนที่นี่ครับจังหวัดภูเก็ตมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองร้อยหกสิบ คน
รองลงมาก็คือบริเวณจังหวัดประนองนะครับ
ที่นี่มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน

และจังหวัดตรังทั้งหมด ห้า คนนะครับ
นี่คือตัวเลขของความสูญเสียที่เกิดจากคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนี้

ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ระดับความสูงเหนือยอดมะพร้าวนะครับ
หรือว่าสูงจากพื้นดินกว่า สิบ เมตร เหนือหาดป่าตองแห่งนี้
เหตุผลที่ต้องพาทุกท่านมายืนอยู่ตรงจุดนี้
ก็เพราะอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนาดและความสูงของซึนามิ
ที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์
กับ ห้า อันดับซึนามิที่โลกไม่เคยลืม
มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้านะครับ

ซึนามิแห่งมหาสมุทรอินเดียที่คนไทยรู้จักกันดี
ก่อให้เกิดคลื่นที่มีความสูงกว่า ยี่สิบสี่ เมตร
ฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า สองแสนคน
เหตุการณ์ในครั้งนี้ประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศ
ที่ถูกคลื่นยักษ์ซึนามิเข้าถล่มเช่นกันครับ
อันดับที่สี่ถูกตั้งชื่อว่าคารากาตัวซึนามิ
เกิดขึ้นจากแรงระเบิดของภูเขาไฟกรกะตั้ว
จนทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซึนามิที่มีความสูงกว่า สามสิบเก้า เมตร
และอินเดียกว่า สามหมื่นหกพัน คน
ขณะที่อันดับ สาม เป็นสึนามิที่มีชื่อว่าโนโดกุสึนามิ
คลื่นพัดเข้าไปลึกกว่า สิบสี่ กิโลเมตร
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า สองหมื่น คน
ส่วนอันดับที่สองเป็นซึนามิที่มีชื่อว่าลิสบอนซึนามิ

เกิดขึ้นจากการเกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้า แมกนิจูดใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
จนทำให้เกิดคลื่นที่มีความสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
เข้าถล่มใส่กรุงลิสบอนเมืองหลวงของโปรตุเกต
เหตุการณ์ครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หกหมื่น คน
ทำให้เมืองหลวงได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล
และอันดับที่หนึ่งถูกขนานนามว่าเป็นอภิมหาซึนามิ

โดยเกิดขึ้นที่บริเวณอ่าวลิจูยา
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐอลาสก้าสหรัฐอเมริกานะครับ
ความสูงของคลื่นที่เกิดขึ้นก็คือ ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร
ซึ่งสูงกว่าตึกเอ็มพายสเตจที่มีความสูง สี่ร้อยสี่สิบแปด เมตร
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีชาวประมงเสียชีวิตเพียงแค่สิบคนเท่านั้น
เพราะเกิดในพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่น้อย
นี่คือเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่ยากจะคาดเดา
กับซึนามิภัยร้ายที่โลกไม่ลืมครับ
อยู่ได้ถ้าไม่มีมนุษย์ แต่มนุษย์อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีโลก